เหตุการณ์ที่จังหวัดน่านนะคะผู้ชายวัยหกสิบสามปีคนนึงถูกลอบยิง
จนเขาบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ตอนแรกตำรวจก็ไม่แน่ใจว่าจะต้องไปตามตัวคนร้ายจากไหน
แต่ก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยคนตายพูดชื่อชื่อหนึ่งเอาไว้
บอกว่าบุญยงเป็นคนทำเขาเป็นคนยิงเขา
เรื่องนี้ตำรวจก็กำลังตามสืบอยู่เพราะว่านายบุญยงเนี่ยปฏิเสธนะคะ
แต่เบื้องต้นตำรวจมองว่าน่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการแย่งที่ดักกุ้งกัน

นี่คือสภาพบาดแผลของนายหลั่นโนจันทร์อายุหกสิบสามปี
หลังถูกยิงบริเวณถนนสายอ่างเก็บน้ำห้วยหม้อนึ่ง
ท้ายหมู่บ้านม่วงเนิ่งหมู่เก้าตำบลอ่ายนาลัย
อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน และเสียชีวิตในเวลาต่อมา
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายได้มาดักกุ้งที่อ่างเก็บน้ำดังกล่าว
ขณะที่ผู้ตายขับรถจักรยานยนต์กลับบ้าน
ถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนดักซุ่มยิง
ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
สันนิษฐานว่าสาเหตุมาจากความขัดแย้งส่วนตัว

และได้เชิญนายบุญยงการินปิน

เนื่องจากผู้ตายได้ให้การก่อนเสียชีวิตว่า
นายบุญยงเป็นคนก่อเหตุ
ประกอบกับวันเกิดเหตุมีพยานเห็นว่านายบุญยง
ก็ได้ออกมาดักกุ้งก่อนหน้าผู้ตายไม่นาน
ตำรวจจึงออกหมายจับนายบุญยง
และได้ตรวจค้นบ้านของนายบุญยง
พบอาวุธปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก

ขณะที่นายบุญยงยังให้การปฏิเสธ
และถูกควบคุมอยู่ที่สพเวียงสา
นางพิชพรกรินปินอายุ สี่สิบสาม ปี
ภรรยาของนายบุญยงยอมรับว่า

เพราะอุปกรณ์ดักกุ้งของผู้ตายหายไป
และผู้ตายก็สงสัยว่าคนที่ขโมยคือนายบุญยง
จากนั้นต่างคนก็ต่างทำมาหากิน
ก่อนจะเกิดเหตุนายบุญยงก็เพิ่งจะไปดักกุ้ง

และปกติก็จะไม่เจอกับผู้ตาย
เพราะจะดักกุ้งกันคนละที่และคนละเวลา
หลังเกิดเหตุเธอก็ได้ถามสามี
ซึ่งสามีก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำ

และที่ผ่านมาสามีก็ไม่เคยมีปัญหากับใคร

ที่ผ่านมาสามีก็จะออกไปรับจ้าง

และก่อนจะเสียชีวิตก็เพิ่งออกไปดักกุ้งได้เพียง สองถึงสาม วัน
ขณะเดียวกันยอมรับว่าสามีชอบดื่มสุรา

ที่ผ่านมาเป็นคนขยันทำมาหากิน
จึงอยากเรียกร้องให้ตำรวจดำเนินคดีกับคนร้ายให้ถึงที่สุด
ส่วนทางคดีเบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหานายบุญยงฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
และมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ขณะนี้อยู่ระหว่างการขยายผลหาอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ
และรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์
ปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน